คุณผู้ชมเรื่องต่อไปก็กลายเป็นดราม่าเหมือนกันนะคะ
เพราะว่านี่ค่ะคือพี่ยุ้ยเจรนันเนี่ย
หลายคนรู้กันดีว่าเธอเติบโตมากับวิกหมอชิด
อยู่กันมาโอ้โหตั้งแต่เด็กเรียกได้ว่านะยาวนานมาก

ยาวนานจริงนะคะแล้วก็หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน

ตอนนี้ก็รับงานได้ทุกค่ายทุกสังกัดนั่นแหละค่ะ
ซึ่งตัวพี่ยุ้ยเองก็โพสต์ภาพผลงานใหม่ของเขา
ภาพนี้เป็นการฟิตติ้งละครที่พี่ยุ้ยจะเป็นหนึ่งในนักแสดงนำ

แล้วดราม่าก็บังเกิดขึ้นทันทีในคอมเมนต์ค่ะ
เพราะว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แรงมากคุณผู้ชม

แต่เขาพูดประมาณว่าเขาจะไม่ดูค่ะ
ฝากไปให้แม่คุณดูเถอะค่ะอะไรอย่างนี้ละครกาก
แล้วก็เขียนคำว่าเนรคุณช่องเจ็ดด้วยนะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์ค่อนข้างแรงและโหดมาก

คือพี่ยุ้ยเห็นข้อความนี้แล้วก็ตอบกลับด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมเราอยากให้ดูข้อความที่พี่ยุ้ยตอบกลับชาวเน็ตรายนี้
ยุ้ยบอกว่าอย่างน้อยก็มาดูรูปแล้วกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะ
แม้ว่าจะเจอคนที่ไม่มีมารยาทมาคอมเมนต์
แต่ก็ตอบกลับไปแบบสุภาพแล้วก็น่ารักสุดเลย
แต่หลายคอมเมนต์นี่เดือดแท้เลยนะคะ
คอมเมนต์สวนกลับคนที่เข้ามาด่าแบบถึงพริกถึงขิงคือ
ด่าแทนพี่ยุ้ยไปเลยบางคนเชียร์ให้พี่ยุ้ยทำอะไรรู้ไหมคะ
แบบไม่เป็นไรแค่มากดไลค์มาดูก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะจะเม้นไปว่าใครเนี่ยเช็คเงินในบัญชีคุณก่อน
เออระวังนะเออหรือว่ากดไลค์ก็พอแล้วคุณผู้ชมค่ะ